สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาในวันคนโสดโลก
พูดได้เต็มปากเต็มคำแบบมีความสุขนะคะเพราะว่าวันนี้เขามีนัดบอร์ดมานัดเจอคนโสดกัน
เอาล่ะวันนี้จะต้องหาแฟนให้ได้นะคะก่อนที่มันจะหนาวมากไปกว่านี้
เดี๋ยวจะนอนกอดตัวคนเดียวแล้วมันจะหนาวจิตหนาวใจเกินไปนะคะ
ดูที่เรื่องของความหนาวกันก่อนเลยคุณผู้ชมช่วงนี้ภาคเหนือยังเหมือนเดิมค่ะ
ใครวางแผนไปเที่ยวรับรองว่าหนาวจับใจถูกใจสุดใจไปเลยเพราะว่านี่ค่ะภาคเหนือยังคงหนาวเย็น
แต่ว่าเน้นย้ำว่าเป็นช่วงเช้าเท่านั้นเอ๊ะเหมือนภาคอีสานจะแผ่วๆลงไปนะช่วงนี้
สำหรับสภาพอากาศที่ความหนาวเย็นมันลดน้อยลงไปหมายถึงอุณหภูมิมันสูงขึ้นเล็กน้อยก็เพราะว่า
ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดพาเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนเข้าสู่ประเทศไทยช่วงนี้อ่อนกำลังลงค่ะ
นอกจากนี้มีลมตะวันออกเข้ามาเพิ่มอีกลมสองลมนี้นอกจากจะทำให้เกิดความหนาวเย็นในประเทศไทยแล้วทำให้เกิดฝนได้ด้วยนะ
ตอนนี้ฝนยังคงกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เหมือนเดิมเลยค่ะจะเห็นว่าช่วงเช้าเช้าฝนเกิดในทะเลอ่าวไทย
หลังจากนั้นช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงค่ะ ยกพ้นขึ้นบกเลยทำให้เกิดฝนในพื้นที่ทางตอนกลางถึงทางตอนล่างของภาคใต้
แต่จะบอกว่าฝนอยู่ประมาณเที่ยงจนถึงช่วงเย็นเท่านั้นเองนะคะช่วงดึกก็หายไป
แต่ทีนี้เรื่องของคลื่นค่ะเห็นไหมพอฝนเกิดในทะเลอ่าวไทยคลื่นในอ่าวไทยช่วงนี้สูงแฮะแต่ฝั่งอันดามันเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะอันดามันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ฝั่งอ่าวไทยที่เป็นสีน้ำเงินนั่นคือจุดที่มีคลื่นฝนว้ายตายแล้วน่าจะสูงได้มากกว่าสองเมตรด้วยเลยนะคะ
เป็นช่วงจังหวัดสงขลาลากยาวไปจนถึงช่วงจังหวัดนราธิวาสเรือเล็กก่อนออกเรือก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วย
ทีนี้เรื่องของความหนาว หนาวเนี่ยเฉพาะตอนเช้านะ แต่ตอนเก้าโมงเท่านั้นแหละค่ะ พื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง
แม้ถ้าจะสีแดงขนาดนั้นก็สี่สิบองศาไปเลยสิจ๊ะโอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแค่สามสิบห้าองศาแต่ว่ารู้สึกได้นะคะความชื้นมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าอุณหภูมิร้อนจริงๆใครที่จะไปเที่ยวอย่าลืมนะคะทาครีมกันแดดไปด้วยเดี๋ยวผิวจะเสีย
แต่ว่าถ้าใครไปเที่ยวดอยอินทนนท์ ไม่ต้องพกครีมกันแดดค่ะ พกเสื้อกันหนาวเลย เอาไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หนาวจนถึงขั้นมีเหมยขาบเลยนะ แล้วเมื่อวานนี้เหมยขาบเป็นรอบที่สามแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้าอุณหภูมิเหลือประมาณสามองศาเซลเซียส นี่คือตอนเช้านะ แสดงว่าตอนก่อนจะเช้าน่ะ มันต่ำกว่านั้นจนถึงขั้นมีเหมยขาบเลย เกาะอยู่บนยอดหญ้าแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นัก

ดขึ้นมาจากทะเลค่ะ ขึ้นมาบนสะพานท่าเรือบนเกาะลันตา ชาวบ้านบอกโอ้โห ไม่ต้องออกไปเก็บปลากันแล้ว แค่เดินไปนะคะ เอามือล้วงไปก็ได้ปลาขึ้นมากลับบ้านไปทำอาหารกัน ในความดีใจว่าได้ปลามีความสงสัยอยู่ในนั้นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่ชาวบ้านบอกว่าเคยเกิดขึ้นแล้วลักษณะแบบนี้ แต่ครั้งนี้มันเยอะกว่าทุกครั้งเลย แปลกใจมากค่ะ